เมื่อปีที่แล้วครับชื่อของหนูน้อยคาเมน
กลายเป็นที่รู้จักนะครับจากกรณีที่มีคู่ชายรักชาย
ชาวต่างชาติจ้างหญิงไทยอุ้มบุญ
แต่ว่าภายหลังก็ไม่ยอมลงนามมอบสิทธิ์ในการดูแลบุตรให้
เรื่องนี้ก็มีการต่อสู้กันมานานหนึ่งปีนะครับ
จนมาถึงช่วงบ่ายวันนี้สารเยาวชนและครอบครัวกลาง
ก็ได้มีคำสั่งให้เด็กหญิงคาเมน
เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของคู่ชายรักชายชาวต่างชาติ
ซึ่งคู่รักชาวสเปนที่ได้มาฟังคำตัดสิน
ก็ได้กล่าวทั้งน้ำตาขอบคุณคนไทยและศาลนะครับ
ที่จะทำให้น้องคาเมนกลับไปอยู่กับครอบครัวได้ครับ
น้ำตาลูกผู้ชายของนายมานูเอลซันโตสต้องหลั่งไหลออกมา
หลังจากสารเยาวชนและครอบครัวกลาง
มีคำสั่งให้คู่ชายรักชายได้รับสิทธิ์การเลี้ยงดูเด็กหญิงคาเมน
เด็กน้อยที่เกิดจากกระบวนการอุ้มบุญในประเทศไทย
ย้อนกลับไปในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพัน
เด็กหญิงคาเมนเล็กได้ถือกำเนิดขึ้น
โดยในใบสูติบัติระบุว่าผู้เป็นแม่ชื่อนางสาวปฏิตากุศลสร้าง
และมีชื่อของนายกอดอนอัลแลนเลกที่สามเป็นพ่อผู้ให้กำเนิด
นางสาวปฏิตาเป็นหญิงไทยที่ได้รับการว่าจ้างจากนายกอดอนและนายมานูเอล
คู่แต่งงานชายรักชาย เพื่อให้ดำเนินการอุ้มบุญ โดยได้รับค่าจ้าง สี่แสน บาท
พร้อมเงินเดือนตั้งแต่ตั้งคันจนถึงคลอดบุตรอีกเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เมื่อครบกำหนดเก้าเดือนเด็กหญิงคาเมนลืมตาดูโลก
แต่หญิงอุ้มบุญชาวไทยกลับไม่ยอมเซ็นอนุมัติ
ให้เด็กน้อยเดินทางกลับประเทศบ้านเกิดไปพร้อมกับคู่ชายรักชาย
โดยอ้างสิทธิ์ความเป็นแม่ที่คลอดบุตร
รวมถึงสงสัยในพฤติกรรมที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์

ระหว่างคู่ชายรักชายกับหญิงอุ้มบุญชาวไทย
ดำเนินการต่อเนื่องมาตลอดหนึ่งปีเต็ม
และเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างแพร่หลายในโซเชียลมีเดีย

เพื่อสร้างกระแสการลนลงขอให้เด็กหญิงคาเมนได้กลับบ้านเกิด

ผู้ชายรักชายตัดสินใจยื่นคำร้อง
ต่อสารเยาวชนและครอบครัวกลาง
เพื่อเรียกร้องสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตร

กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หญิงนิรนามปรากฏตัวขึ้น
ซึ่งเป็นผู้บริจาคไข่ที่ใช้ปฏิสนธิ
ในการอุ้มบุญได้ติดต่อกับคู่ชายรักชาย
ขอให้ดำเนินการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ของเธอ
เพื่อยืนยันว่าเด็กหญิงคาเมนมี ดี เอ็น เอ
ที่เกิดขึ้นจากนายกอดอนผู้เป็นพ่อ

ไม่ได้เกิดขึ้นกับนางสาวปฏิตา

ทำให้คู่ชายรักชายและเด็กหญิงคาเมน
ต้องใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยต่อไป

วันที่สารเยาวชนและครอบครัวกลาง

และเด็กหญิงคาเมนกำลังจะได้กลับบ้าน

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน